ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะในสถานีขนส่งสายใต้เก่านะคะ
มีผู้ชายคนนึงทำร้ายร่างกายผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานขนส่ง
ผู้หญิงคนนี้ก็ได้แต่ถอยหนีผู้ชายคนนี้ก็เดินเข้าใส่แล้วก็ทำร้ายทำร้ายทำร้าย
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะนี่นี่ใส่แบบนี้เลยนะคะ
ผู้หญิงเขาก็สู้ไม่ไหวหรอกแรงผู้หญิงอะคือจริงแล้วแถวแถวนั้นก็มีคน
มีประชาชนมีคนอยู่ ไม่มีใครกล้าช่วยเพราะอะไรรู้ไหมคะ นี่ไงฮะ
เขาว่ากันว่าผู้ชายคนนี้เป็นมาเฟีย เป็นมาเฟียเลยเหรอ?
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่สถานีขนส่งสายใต้เก่า เป็นมาเฟียจนไม่กล้ามีใครเข้าไปช่วยอะค่ะ โอ้โห
พนักงานผู้หญิงคนนี้ก็ได้จะถอยถอยถอยแบบนี้นะคะ แต่ทำไมผู้ชายคนนี้ไม่หยุดเลยเนาะ
เออ ดูสิ เนี่ยเดินไล่ตามเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ ใส่ไม่ยั้งไม่หยุดเลยอะพี่อุ๋ย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดในสำนักงานที่อยู่ชั้นสองนะคะ ครับ
ผู้ชายคนเดียวกันเลยค่ะเขามีเพื่อนอีกสามคนรวมแล้วสี่คน
นี่เสื้อตัวนี้เลยนี่ ดูท่าดงท่าเดินเขาหน่อยนะคะเดินขึ้นไปด้านบน
แล้วสักพักหนึ่งก็จะเดินลงไปด้านล่าง อ่า
เขาว่ากันว่าเป็นมาเฟีย ตัวผู้หญิงที่ถูกทำร้ายขอเรียกเธอว่า โอ้โห
ไปที่สนบางยี่ขันไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเธอเป็นพนักงานของบขสมีหน้าที่ดูแลสถานที่บริเวณสายใต้เก่า
ก่อนหน้านี้มีรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาในเลนของรถตู้ประจำทางที่คอยรับผู้โดยสาร
ก็เลยไปเตือนค่ะทำหนังสือรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาว่านี่มันผิดระเบียบนะ
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะ
วันเกิดเหตุก็คือสิบแปดสิงหาคมผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาเป็นคนเช่าพื้นที่อยู่ตรงนั้น เขามากับลูกน้อง อืม
ไอ้ภาพที่เห็นเดินขึ้นไป รวมแล้วสี่คนนะคะคือตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุกับลูกน้องนะคะครับ
เขามาด่าก่อนมาด่าเธอแบบด่ายาบมากไม่พอใจที่เธอทำหนังสือรายงานผู้บังคับบัญชา
ที่ไปเตือนเรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในพื้นที่
ผู้ก่อเหตุตบเธอเป็นสิบครั้งอะค่ะ แล้วก็ขู่ ขู่ทุกคนที่อยู่รอบๆแถวนั้นว่าอย่าเข้ามาช่วยนะ
คือคนก็เยอะนะคะประชาชนที่ไปใช้บริการก็อยู่นะคะ
ไม่มีใครกล้าช่วยเธอบอกเธอกลัวมากที่เธอหยุดงานไปเป็นสิบวันนะคะ
ต้นสังกัดยังไม่มาดูแลอะไรเลยหลังจากนี้ก็เนี่ยก็ต้องให้ทนายความดำเนินการเอง
เธอต้องดำเนินการเองสุดท้ายเหมือนกับว่าจะมีการไกล่เกลี่ยกัน
ถามว่าขอโทษเนี่ยจบไหมการขอโทษคนเรามันก็มีการให้อภัยกัน
หนูไม่ใช่ใจสัตว์นะหนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง หนูก็ให้ได้
แต่เรื่องเรื่องคดีเนี่ยก็ต้องให้ถึงที่สุดไปก็ตามนั้นนะพี่นะ
เพราะว่าหนูเองเนี่ยหนูก็อับอายหนูเป็นเจ้าพนักงานของบริษัทขนส่ง
ซึ่งวันนั้นหนูได้ปฏิบัติหน้าที่ในเครื่องแบบหนู
หนูมีความเสียหายเยอะ ต่อ สาธารณชนคนผู้โดยสารเยอะแยะ
พนักงาน คนขายตั๋วคนรถหนูควบคุมดูแลทั้งหมด
ซึ่งเขามาทำหยามหนูขนาดนี้ในกลางในกลางกรุงในกลางใจกรุงเลย
เธอพูดถูกมากเลยนะคะผู้เสียหายอะค่ะ ครับ
คือบาดเจ็บถูกทำร้ายแล้วไหนจะอับอายอีกล่ะ
ถูกทำร้ายในเครื่องแบบพนักงานของเธอนะ
แล้วเธอต้องคุมลูกน้องคุมอะไรตั้งหลายคน
แล้วเขามาเห็นภาพที่เธอถูกทำร้ายแบบนี้
นี่ค่ะ ผู้ก่อเหตุค่ะให้ข้อมูลแล้วนะคะ
นายอุเชนหรือลุงหล่อ

ลุงหลอบอกว่าเขาบันดาลโทษะ

ก็มาขัดขวางการประกอบอาชีพของเขา
เขาเช่าพื้นที่ในสถานีขนส่ง
ขายอาหารขายเครื่องดื่มมาเป็นสิบกว่าปี
บางครั้งต้องสต๊อกสินค้าเอาไว้ที่ร้านหลายลัง
แต่ถูกกีดกันไม่ให้เอารถไปจอดเพื่อขนถ่ายสินค้า
บอกถึงช่วงกำหนดเวลาแล้ว
บอกแล้วว่าป้ายทะเบียนรถอะไรจะขอไปขนสินค้า
หลอบอกผมไม่ใช่มาเฟียผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล
ผมค้าขายแต่ก็คนรู้จักผมเยอะ

ไปไล่ตบเขาอย่างเงี้ยนะ ใช่ไงพี่อุ๋ย ไม่มีอิทธิพลไม่ใช่มาเฟีย ทีนี้ลุงบอกกับลุงอยู่ตั้งแต่สามแยกไฟฉายจนมาตรงปิ่นเกล้าจนไปสายใต้ใหม่บรมลุงก็ธรรมดาว่าคนรู้จักลุงเยอะเด็กก็รู้จักคนขับ
ก็รู้จัก ว่ามากินข้าวลุงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอคนรู้จัก ครับ อืม
แต่ว่าลุงมาเฟียลุงไม่ใช่นะบันดาลโทษะแล้ว
ลุงบันดาลโทสะแล้วลุงสุดๆแล้ว คือเราเราพยายามระงับสติอารมณ์มานานแล้ว ลุงบอกเขาแล้วว่า

ขอลุงขอเถอะ ครับ

ก็มีการมาเถียงกับเราด้วยอะไรด้วย ไม่ทันเถียง ไม่ได้เถียงไม่ทันเถียง

มาคุยกันก่อนมาไกล่เกลี่ยกันก่อน

เพราะว่ายังไงก็ต้องยังทำงานอยู่ในพื้นที่

ถ้ายังไกลเกลี่ยไม่ได้มันก็จะต้องมีการ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายล่ะค่ะ

ไปเช่าพื้นที่ทำมาค้าขายเนี่ย

เขาเป็นพนักงานเหมือนกันเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะ

คนที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชาที่เขาเป็นคนคุมกฎไง

ว่าลุงหลอปฏิบัติตามกฎกติกา

แต่สุดท้ายปลายทางก็จะไปทำร้ายผู้หญิงแบบนี้มันก็ไม่ได้ค่ะ